คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะ เจอกันวันนี้ต้องพูดคำว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ด้วยนะคะ
เทศกาลตรุษจีนค่ะของพี่น้องชาวจีน และก็พี่น้องชาวไทยก็สามารถที่จะ
ฉลองร่วมกันได้ในเทศกาลตรุษจีนขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
เห็งปังปังทุกเรื่องทุกเรื่องนะคะโดยเฉพาะช่วง สองสาม ปีที่เราเจอกับโควิด
คิดว่าคำอวยพรเรื่องของสุขภาพน่าจะเป็นคำอวยพรอันดับหนึ่งที่หลายคนอยากได้
ถ้ากายใจแข็งแรงเรื่องอื่นก็ยังพอรับมือไหวนะคะ
ขอให้เราสู้ต่อไปด้วยกันด้วยสภาวะจิตใจและร่างกายที่แข็งแรงแบบนี้ไปเรื่อย
จะเป็นเทศกาลไหนก็มีคนที่กำลังปวดใจกับเรื่องความรัก
เพราะว่าเรื่องแบบนี้เลือกไม่ได้จริงๆค่ะว่าเฮ้ยช่วงนี้อย่าอกหักสิ
เอาไว้ไปอกหักช่วงหน้าก็แล้วกันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดขึ้น
พร้อมกับสภาวะหัวใจให้เราต่อสู้และรับไหวกับทุกเรื่องนะคะ
มาดูคำถามที่วันนี้ส่งเข้ามาคุยกันเป็นคำถามที่น่าสนใจ
แล้วก็น่าจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะคะอันนี้ส่งมาบอกว่า
สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะหนูฟังรายการพี่อ้อยมาหลายรายการ
เรื่องเดียวที่หนูฟังแล้วรู้สึกว่าตัวเองโชคดีจังเลยคือเรื่องการนอกใจ
เพราะว่าสามีหนูไม่ใช่คนเจ้าชู้และหนูก็ค่อนข้างมั่นใจว่า
มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นโอ้น้องใจเย็นๆค่ะ
ความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกนะคะเมื่อวานรักวันนี้รัก
พรุ่งนี้ไม่แน่ใจแล้วนะคะว่าจะยังรักกันเหมือนวันนี้หรือเปล่า
จนมาถึงวันนี้ค่ะ เห็นไหม เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่หนูไม่อยากเปิดฟังที่สุด
เพราะว่าเพิ่งโดนสามีนอกใจซึ่งจะเรียกกันว่านอกใจหรือเปล่านะ
หนูยังไม่แน่ใจค่ะพี่อ้อยเพราะมันมีเรื่องราวที่สลับซับซ้อนเหลือเกิน
ลองติดตามกันดูนะคะ หนูกับสามีรักกันมาเจ็ดปีแล้วค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่คบกันหนูเอาแต่ใจโมโหร้ายใช้อารมณ์
หงุดหงิดหนูชอบเอาอารมณ์ไปลงที่เขาอันตรายมากน้องคะ
เขาก็ทนมาตลอดนะคะสามีหนูเป็นคนดีมากดูแลทุกอย่าง
ไม่ว่าจะครอบครัวหนูตัวหนูเองเขาซัพพอร์ตทุกอย่าง
ทุกครั้งที่ทะเลาะกันเขาจะเลี่ยงไม่ทะเลาะและเป็นฝ่ายง้อหนู
แล้วก็เกือบทุกครั้งที่การทะเลาะล้วนมาจากการเอาแต่ใจของหนูทั้งนั้น
หนูรู้ตัวทันไหมเนี่ยคือคือไม่แน่ใจจริงค่ะ
มันเป็นอุปนิสัยที่อันตรายต่อคนอยู่ด้วยนะ
เขาเก็บเอาความรู้สึกนี้สะสมมาเรื่อยๆจนมันเกิดระเบิด
คือเขาหมดความอดทนค่ะเขาเสียใจร้องไห้
ว่าทำไมทุกอย่างที่เขาทำให้หนูเหมือนไม่เคยพอสำหรับหนูเลย
หนูเคยซัพพอร์ตความรู้สึกเขาบ้างไหมจากนั้นเขาเปลี่ยนไปเลยค่ะพี่อ้อยค่ะ
กลายเป็นคนเย็นชาเขาบอกกับหนูว่าเขาไม่รู้สึกถึงความรักอีกแล้ว
มันมีแต่ความเจ็บปวดเขาพูดแต่สิ่งแย่ที่หนูทำ
พี่อ้อยคะเหมือนเขาระบายมันออกมาหมดเลยเขาคุยกับฝั่งพ่อแม่ของเขา
เพราะเขาต้องการจะหย่ากับหนูแต่พ่อเขาขอร้องว่าให้โอกาสหนูอีกครั้งได้ไหม
เขาก็ยอมทำตามที่พ่อบอกนะคะเขาให้โอกาสหนูพิสูจน์ตัวเอง
ถ้าหนูเปลี่ยนตัวเองได้เราอาจจะมีอนาคตร่วมกันเหมือนเดิม
แต่เขาไม่รับปากนะคะแต่แค่อาจจะหนูก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง
และทำดีกับเขาให้ได้มากที่สุดค่ะ คราวนี้หนูก็ตั้งใจเลยว่า
ไม่ว่าจะยังไงหนูจะดูแลและทำในจุดของหนูอย่างดีที่สุด
แต่มันเกิดเรื่องที่แย่กว่านั้นเพราะในช่วงที่เขากำลังเจ็บปวด
เขาดันไปปรึกษาเรื่องนี้กับเพื่อนร่วมงานของเขาที่เป็นผู้หญิง
คนที่เคยบอกว่าเคยชอบเขาค่ะผู้หญิงคนนั้นทำทีให้คำปรึกษาสามีหนู
ทำเหมือนเป็นคนที่หวังดีอยากให้พวกหนูเนี่ยกลับมาคืนดีกันไว
ปรึกษากันไปปรึกษากันมาได้สองอาทิตย์ไลน์ออกค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นแค่ที่ปรึกษาแล้วนะเขาตกหลุมรักสามีหนู
ตอนนั้นเนี่ยสามีหนูก็มาบอกหนูว่าเขาก็รู้สึกดีนะที่ได้คุยกับคนคนนี้
เพราะคนคนนี้รับฟังเขาทุกเรื่องไม่เหมือนหนูทั้งที่เป็นภรรยาแท้
แต่ไม่เคยรับฟังอะไรเลย หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นขอจูบสามีหนูค่ะ
โอ้ สามีบอกว่าตั้งแต่จูบครั้งแรกเขาก็รู้สึกแย่ เขาเองไม่เข้าใจว่าทำไม
เขาเลยคิดว่าถ้ามีครั้งต่อไปคงรู้สึกดีขึ้นบ้างก็เลยมีครั้งที่สอง
โอ้โห เสี่ยงเนอะครั้งหนึ่งไม่แน่ใจทำไมรู้สึกแย่ไหนจูบต่อซิอย่างเงี้ยเหรอคะ
ซึ่งทุกครั้งเขาก็รู้สึกแย่ตลอดจนเขาได้คำตอบว่าเขารักแค่หนู
เขามีความรู้สึกให้คนนั้นแค่เพื่อนร่วมงานแต่กว่าจะรู้ตัวเขาก็ทำสิ่งที่แย่มากๆกับหนูไปแล้ว
อันนี้คือเขาเล่านะคะหนูเองในช่วงนั้นก็ระแวงค่ะพี่อ้อย
แต่สถานการณ์ตอนนั้นเหมือนหนูโดนฆาตโทษมันก็เลยไม่กล้าจะมีปากมีเสียงหรือทะเลาะ
ได้แต่นั่งดูเขาโทรคุยกันหนูลืมบอกไปค่ะพี่อ้อยค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนในเฟซกับหนูด้วยจนมาวันหนึ่งหนูรู้ว่าเขาลบเฟซหนู
หนูเลยไปถามแฟนว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงลบเฟซ
เขาก็บอกว่าเขาขอยุติเรื่องนี้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
สงสัยว่าต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆก็เลยอาศัยจังหวะที่เขาเล่นคอม
พยายามดูว่าเขากดรหัสอะไรเสร็จปั๊บหนูก็เปิดคอม
หนูกดเข้าไปในแชทและดูข้อความที่เขาคุยกันช็อกมากเขา
บอกรักบอกคิดถึงกันหนูกดเข้าไปดูรูปช็อกอีกค่ะเขามี
ภาพที่เขาจูบกันด้วยความที่ผู้หญิงคนนั้นบ้าถ่ายรูปมาก
ก็เลยมีรูปจูบกับสามีหนูให้เห็น เอ่อ การจูบไปแล้วถ่ายรูปไป
เนี่ยต้องตั้งใจและจงใจเท่านั้นนะคะจริงๆถึงจะได้ภาพ
แบบนี้เนาะเจ็บปวดมากค่ะพี่อ้อยคะการยุติไม่มีอยู่จริงซ้ำ
ยังช่วยกันหลอกหนูเพื่อปกปิด เจ็บเหลือเกิน ปากที่พร่ำบ่น
ว่าหนูไม่ดีนั่นนี่สรุปว่าหนูไม่ดีหรือเขามีคนอื่นกันแน่
พอเขากลับถึงบ้านหนูอารวาสเลยค่ะบอกขอหย่ากับเขาแต่เขา
ขอให้หนูให้โอกาสเขาเขาขอโทษแล้วก็ร้องไห้
สารภาพทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้หนูฟัง
เล่าอะไรที่ย้อนแย้งกับสิ่งที่อยู่ในแชททั้งนั้นเลย
หลังจากนั้นมาเขากลับมาเป็นสามีที่น่ารักเหมือนเดิมแล้วค่ะ

แต่บังเอิญว่าความรู้สึกของหนูมันแตกสลายไปหมดแล้ว
เรื่องนี้ผ่านมาแล้วสี่เดือนแต่หนูยังรู้สึกเจ็บปวดมาก
เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกในชีวิตคู่ของเรา
เพราะเขาได้พิสูจน์แล้วว่าเขามีคนอื่นไม่ได้หรอก
เขาลองแล้วเขาทำมันไม่ได้
และหนูจะทำร้ายจิตใจเขาขนาดไหนก็ตาม
เขาไม่มีวันหมดใจหรือเลือกคนอื่น
แต่พี่อ้อยรู้ไหมคะทุกสิ่งที่เขาพูดหนูกลับไม่สามารถเชื่อเขาได้เลย
มันเจ็บปวดทรมานกับสิ่งที่เจอ
สำหรับหนูต่อให้เราแย่แค่ไหนก็ไม่ควรเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น

ปีต่อจากนี้หากความรู้สึกหนูกลับคืนมาไม่ได้
เราควรแยกทางกันหนูไม่อยากอยู่กับความรู้สึกที่เจ็บปวดแบบนี้อีก
หนูอยากถามพี่อ้อยว่าหนูเห็นแก่ตัวไปไหมคะ

หนูปรึกษาใครเขาก็บอกว่าต้นเหตุมาจากหนูนั่นแหละ
หนูควรปรับความคิดเรื่องนี้ยังไงดีหรือสิ่งที่หนูคิดนั้นมันถูกต้องแล้ว
อืม ถามใจตัวเองดีๆก่อนน้องคะ
พี่ถามคำเดียวเลย ว่าที่สุดแล้วยังรักเขาอยู่ไหม
คือตอนนี้เนี่ยชีวิตคู่ของน้องเหมือนทั้งคู่ถือมีดคนละเล่มอะค่ะ
อยู่ที่ใครจะจ้วงใครด้วยอดีตได้เจ็บกว่ากัน
ปัญหาความรักใดที่เกิดขึ้นไม่มีใครผูกขาดความผิดแต่เพียงผู้เดียวนะคะ
จะบอกว่าก็น้องเอาแต่ใจโวยวายใส่เขาไม่มีเหตุผล

แต่ถ้ารักกันนะก็ควรจะเปิดใจคุยกันตักเตือนกัน
ไม่ควรใช้แต่ความเงียบและอดทน
และพอหมดความอดทนเหมือนกดระเบิดตู้มไปแล้วนะ

คือพี่อ้อยไม่ได้เข้าข้างน้องนะคะแค่มองมุมกว้าง
อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาในการใช้ชีวิตคู่
เราต้องช่วยกันดูคุยกันฟังกันและปรับตัวไปด้วยกันค่ะ
ไม่มีใครนิสัยเสียตลอดเวลาหรือน่ารักทุกช่วงชีวิตไม่มี

คราวนี้พอเขาเลือกจะเงียบเราเองก็เลยได้ใจค่ะ
เรื่องแบบนี้ต้องรู้ตัวให้ไวและขออภัยให้ทัน
ไม่มีใครผูกขาดความอดทนแต่เพียงผู้เดียวนะคะ

แต่พอเริ่มหลายปีไม่รู้ว่าความอดทนใช้แล้วหมดไปตั้งแต่เมื่อไหร่
และเมื่อคนสองคนนะคะมีใจให้กันน้อยลงนะ
ยังไงก็ตาม คนใหม่เข้ามาแทรกกลางได้ง่าย
ดูเหมือนว่าของใหม่ดูน่ารักสดใสจังเลย
น้องไปเจอหญิงไทยใจกล้าค่ะปลอมตัวมาเป็นที่ปรึกษา
สุดท้ายมาขอจูบสามีคนอื่นเนี่ยโอ้เมื่อในบ้านไม่อุ่น
เขาก็จะเริ่มไปหาความอบอุ่นจากที่อื่น
อย่าเพิ่งโทษมือที่สามถ้าสองมือเราจับกันไม่แน่นพอ
สาเหตุการนอกใจอันนี้นอกเหนือจากความไม่รู้จักพอนะ
ก็คือคนในบ้านให้ไม่พอค่ะไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจ
ความห่วงใยใส่ใจหรือแม้แต่เรื่องบนเตียงนะ
คราวนี้บังเอิญว่าสามีน้องเลือกจะกลับมา

ถึงอยากให้น้องถามตัวเองก่อนยังรักกันอยู่ไหม
ถ้ายังพอไหวนะคะใช้เวลาหนึ่งปีต่อจากนี้เหมือนเป็นห้องทดลอง
ให้อภัยและดูใจค่ะว่าเขาจะเลือกเอาคำให้อภัยของเรา
มาทำร้ายเราอีกหรือเปล่าและใช้เวลาหนึ่งปีนี้
ในการปรับปรุงตัวเองด้วยอาการโวยวายวีนเหวี่ยง
ไม่เป็นผลดีต่อใครเลย น้องเองก็เหนื่อยใช่ไหมล่ะ
ต่อให้คนข้างจะรักเรามากแค่ไหนแต่บางอุปนิสัยนะคะ
ต่อให้รักมากก็ยากจะอยู่ด้วยนะ ลองดู เราจะไม่มัวแต่โทษกันว่า
ใครผิดกว่ากันเอาเป็นว่าเราคือคนธรรมดาที่รักกัน
เธอผิดได้ฉันผิดเป็นแค่เห็นคุณค่าของการขอโทษและให้อภัย
เดินไปข้างหน้าอีกสักตั้งค่ะเข้าใจความเจ็บปวดของน้องนะคะไอ้
ความไว้ใจที่สร้างไม่ง่ายทำลายไม่ยากและลำบากจะเรียกคืนเนี่ย
เห็นแปลกเลยที่น้องยังเจ็บสูญเสียความมั่นใจความไว้ใจ
แถมเสียใจที่เริ่มโทษตัวเองด้วยว่าเอ๊ะหรือฉันเป็นสาเหตุด้วยใช่ไหม
ที่ทำให้เขานอกใจ น้องถึงทุรนทุรายมากขนาดนี้ไงคะ
พี่ถึงได้ถามย้ำย้ำย้ำว่าตกลงยังรักไหมล่ะ
ถ้าคำตอบคือรักลุยเลยน้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงกัน
น่ารักให้ถึงที่สุดทำให้ดีที่สุดในเวลาที่ยังเป็นของเรา
ไม่ต้องไปกระแนะกระแหนประชดประชันขอโทษทุกครั้งที่มีโอกาสเลยน้อง
น้องไม่ได้ยินผิดค่ะพี่ให้น้องขอโทษก่อนเลยขอโทษเธอนะ
เราไม่น่าทำร้ายหัวใจสามีที่ดีของเราเลยและตั้งแต่นี้
เราจะทำให้ความรักของเราเป็นรักที่ดีที่สุดนะ น้องไม่ต้องงอนพี่อ้อยเลยนะคะว่า
ทำไมพี่มาให้น้องขอโทษก่อนล่ะคือจริง
มันเป็นการกระทำที่อยากให้เขาเห็นว่า ดูฉันสิ
ฉันยังขอโทษก่อนเลยนะ ทั้งที่การเอาแต่ใจและการนอกใจ
ทำร้ายหัวใจคนอยู่ใกล้ๆต่างกันมาก และในที่สุดค่ะ
ถ้าเราทำดีที่สุดในจุดของเราแล้วเขายังไปสุดท้ายนะ
น้องจะได้รู้ว่าเขาไม่ควรค่ากับความรักดีๆของเราอีกต่อไปแล้วนะคะ
เมื่อถึงทางแยกต้องเลือกไปให้สุดทางค่ะเลือกให้ดีที่สุดณจุดที่ต้องเลือก
อย่าประมาณกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเลือกจะให้อภัยแต่ระแวงมากเลยนะ
ให้อภัยแต่ระแวงขั้นสุดประชดกันแนะกันแหนชวนทะเลาะเพื่อเรียกหาความมั่นใจ
มันจะยิ่งทำให้เขาถอดใจอะค่ะเพราะเรื่องแบบนี้ยังไงก็ต้องใช้เวลา
อย่าให้ตกนรกทั้งเป็นทั้งเขาและเรา ถ้าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
เลิกกันไปเลยดีกว่ามีบางคนเลือกทางนี้เหมือนกัน
อ้อยเคยเจอโทรมาปรึกษากับพี่อ้อยแบบนี้แหละ
และเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วเขายอมเลิกเลยดีกว่า
ทรยศหัวใจภรรยาไม่เท่าไหร่ทรยศหัวใจลูก
เพราะฉะนั้นเขาเลือกที่จะไม่ให้อภัยไม่ใช่โกรธขนาดนั้นหรอกนะคะ
แต่แค่รับมือกับความระแวงของตัวเองไม่ไหว น่ะ
น้องก็มีทางเลือกแค่สองทางเลือกเดินต่อหรือพอแล้ว
เจ็บแต่จบหรือ อะลองดูยังไม่จบได้ไหมอะ
ลองดูก่อนว่าโอกาสข้างหน้าเราและเขาจะสามารถปรับปรุงตัว
และทำให้ความรักครั้งนี้ของเราเดินหน้าต่อไปไหวไหม
ถ้าน้องไม่ไหวในการที่จะเลือกทางจบก็ต้องใช้เวลาอย่างที่พี่อ้อยบอก
เงื่อนไขเลยว่าหนึ่งปีนี้จะลองใช้เวลานี้ให้ดีต่อกันให้ถึงที่สุด
ถ้าวันหนึ่งข้างหน้ามันต้องหยุดอะนะคะ จะได้สิ้นสุดข้อสงสัยว่า
เป็นเพราะฉันหรือเปล่านะเป็นเพราะฉันหรือเปล่านะเอาตัวเองให้อยู่ค่ะไม่ต้องลุกลี้ลุกลน
ไม่ต้องลนลานทุรนทุรายวัดกันไปเลยจะอยู่หรือไป
เราเองก็มีสิทธิ์เลือกนะคะอย่ามัวแต่ถามเขาว่าตกลงจะเอายังไง
ตกลงเธอจะเลือกใคร บางทีเราก็ให้สิทธิ์คนทรยศมากไปหน่อย
ทั้งที่ใจของน้องเองก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกันว่าที่สุดแล้วจะเอายังไง
ไม่ต้องไปนั่งโทษกันว่าตกลงเป็นความผิดใครเพราะยังไงก็ตาม
เราทั้งสองมีส่วนในการประคองความรักครั้งนี้เท่าๆกันนะคะ
ฝากเป็นวิธีคิดกับหลายๆคนค่ะบางคนการเอาแต่ใจ
เกิดขึ้นจากการที่เขาก็เอาแต่เอาใจเราไม่ยอมพูดจา
แล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันเอาแต่ใจ
ฉันคือผู้ชนะเพราะเธอจำเป็นต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเอาใจฉัน
แล้ววันหนึ่งเราก็จะเคยตัวนะคะให้บอกตัวเองเสมอ
คนเราใจเขาใจเราค่ะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ๆคนที่ทำให้เขาอึดอัด
และบางทีเราอาจจะน่ารักน้อยลงถ้าเขาสะสมความอึดอัดเอาไว้จนถึงที่สุด
ในที่สุดแล้วนะคะถ้าบังเอิญว่ารักกันไปรักกันมา
เราเริ่มทนไม่ไหว เขาเริ่มไม่ใช่ก็บอกเลิกให้จบอย่าคบซ้อน
บอกกันไปเลยว่าพอแล้วนะอย่าใช้วิธีการนอกใจมันเจ็บปวดกว่าเยอะเลย
ยังไงพี่อ้อยเอาใจช่วยนะคะอยากให้น้องได้เดินหน้าต่อ
ทุกคนมีโอกาสผิดพลาดได้เพียงแต่การผิดพลาดนั้น
เกิดขึ้นจากความผิดพลาดจริงหรือแค่ประมาทที่โดนจับได้
อันนี้น้องก็ต้องมาวัดกันอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
ขอบคุณคำถามนี้เพราะอย่างน้อยคงเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคน
ถามตัวเองว่าฉันล่ะเป็นคนที่อันตรายต่อคนอยู่ด้วยไหม
คนที่อยู่ใกล้ฉันมีความสุขหรือทุกข์มากกว่ากัน
เพราะวันหนึ่งอย่าลืมนะคะอย่าให้คนบางคนมีค่าที่สุดตอนหลุดมือ
ตอนที่ยังมีเวลาได้ถือ กลับไม่ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในจุดของเรา

หวังดีและก็มีความสุขกันกับทุกคนนะคะ
ขอให้ปีนี้เป็นปีเฮงของทุกคน
แม้ว่าจะเจอเรื่องยากขอให้เราสู้ไหวกับทุกเรื่อง